ชกไร้พ่ายอีกคนหนึ่งของแม็กซ์สเตเดียมเลยครับใจเพชร เอาละครับท่านผู้ชมครับดูภาพช้าครับนี่ครับพยายามจะเน้นที่วงในครับเม่น ตีด้วยขวาหนักๆครับแต่ดูครับ
จังหวะฟันศอกทิ้งด้วยศอกขวาดอกนี้เลยครับโอ้โห แล้วลูดเลยครับ แม่ เสียหายครับเสียไปหนึ่งนับเลยครับ โอ้โห ล่วงเข้าไปนี่ต้องบอกว่า ลูด ลงไปกองกับพื้นเวที ขยับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่าง เอาละครับ เสียบด้วยซ้ายโดนเล่นงานที่ขาอีกแล้วแล้วปิดเกมเลยครับ
โดนหั่นเข้าไปที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายครับ อ่า โอ้ท่านผู้ชมครับน่าเสียดายครับ โอ้แล้วแตกด้วยนะครับทางด้านใจเพชรทางด้านเม่นครับ บริเวณเหนือศีรษะครับ โอ้โหโดนพิษศอกของทางด้านใจเพชรเล่นงานเข้าไปครับคมกริบจริงๆครับ นักชกจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ดูภาพช้าครับกระแทกซ้าย

โอ้โห โดนที่ต้องบอกว่าเต็มเต็มเลยครับ

พอระวังบนนี่ลงล่างทันทีครับ

โอ้โห ต้านลำบากครับ
ชมครับเดี๋ยวไปบนเวทีครับ We have a winner by way of technical knockout, blue corner.
ใจเพชรศิษย์เจ้าพ่อ Alright, ladies and gentlemen, be
หลังจากพักสั้นนี่คือ Hero Champion Challenge